รุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านอย่างที่คุณบอกไป
ดาบตำรวจปืนโหดนะคือเขามีเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นชายส่งหมูกระทะ
ปรากฏว่าเขาทะเลาะกันเพียงเพราะว่าไม่พอใจเรื่องของท่อไอเสียรถยนต์ที่มันเสียงดัง
ดาบตำรวจรายนี้ก่อนหน้านี้ก็บอกนะคุณผู้ชมบอกว่าให้ไปเปลี่ยนถ้อยเสีย
ส่วนนี้ค่ะนี่คือเป็นคลิปวินาทีที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เราเอาย้อนกลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยนะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดวันนี้นะคะ
ผู้กำกับสนธรรมศาลาก็ควบคุมตัวดาบตำรวจคนก่อเหตุ
ตุแล้วนะคะดาบตำรวจสิริมงคลทองสุขเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสนธรรมศาลานะคะที่ตกเป็นผู้ต้องหายิงนายเกรียงศักดิ์สอนทองซึ่งเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะจนนายเกรียงศักดิ์เนี่ยเสียชีวิต คือก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใช่ไหมไม่พอใจกันเรื่องของท่อรถมอเตอร์ไซค์ที่มันเสียงดังเนี่ยนะ แล้วดาบตำรวจนายเนี่ยเขาบอกให้ไปเปลี่ยน สุดท้ายคนที่เป็นผู้ตายเนี่ยค่ะ อือๆ

ติดต่อขอมอบตัวที่สนธรรมศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ผู้กำกับก็ควบคุมตัวนะมาสอบสวน
ดาบตำรวจคนก่อเหตุก็คือดาบตำรวจสิริมงคลทองสุก
วันนี้มีสีหน้าเคร่งเครียดเงียบขรึม
แล้วก็สื่อก็พยายามที่จะถามช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์
สื่อก็พยายามที่จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่ดาบตำรวจคนก่อเหตุเนี่ยก็ปฏิเสธนะคะ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อค่ะ
แล้วก็มีการส่งมอบอาวุธปืนประจำตัวขนาด เก้า มิลลิเมตร
ที่ใช้ก่อเหตุให้พนักงานสอบสวน
เพื่อส่งพิสูจน์หลักฐานทางคดีเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นดาบตำรวจคนก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพนะ

ว่าหลักฐานมันมัดขนาดนี้ก็ต้องยอมรับสารภาพนะ

ต้นเรื่องของคดีนี้ย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที
อย่างที่ที่ฉันเล่าไปตอนแรกนะดาบตำรวจเขาก็ไม่พอใจ
เรื่องของท่อไอเสีย ที่มันเสียงดังมันหนวกหู

แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ไปเปลี่ยนแล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับ
และที่สุดแล้วดาบตำรวจคนก่อเหตุก็มอบตัววันนี้
เดี๋ยวก็คงเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ